สิอยู่ในภาวะน้อยขั้นสุดเหมือนกันสำหรับนักแสดงหนุ่มไต้ฝุ่นกนกฉัตรนะคะ
คือเขาเนี่ยประสบปัญหาสุขภาพอาการหนักนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกบริเวณหลังเนี่ย
ฉีกขาดเรื่องใหญ่นะเออเพราะว่ามันจะแบบว่าส่งผลในระยะยาวในการแบบว่าเดินเหินต่อไปในอนาคต
คือสาเหตุเนี่ยมาจากการเต้นอย่างหนักมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ไต้ฝุ่นเนี่ยเขาเป็นนักเต้นลีลาดมาก่อนคุณผู้ชม
ประกอบกับเล่นละครบูธติดต่อกันมาหลายต่อหลายเรื่องค่ะทำให้เกิดบาดแผลที่หลัง
ซ้ำไปซ้ำมาจะไปผ่าตัดก็ไม่ได้เพราะว่าละครรอถ่ายยาวอีกสามเรื่องตอนนี้

ท้ายที่สุดก็อาศัยกายภาพบำบัดเอาค่ะเดินก็ลำบากบางวันเจ็บหนักนะ
ไต้ฝุ่นล่ำหล่อแบบนี้นั่งวิวแชร์ก็มีแล้ว
ไต้ฝุ่นบอกว่าอาจจะเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าแอบติดตลกมา
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเกิดราศีกรกฎมันเป็นอะไรช่วงดวงเปลี่ยนไงนี่
ราศีเดียวกับพี่แจ๊กกะลีนของเราเลย
ตอนนี้ก็เลยต้องระมัดระวังทุกทิศทุกทางเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะมีแพลนแต่งงานแล้วด้วย
ส่งกำลังใจให้กับหนุ่มไต้ฝุ่นคนนี้กันหน่อยจ้า
ก็ไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐครับดูแลตัวเองด้วยเพราะหลังมันสำคัญมาก
บู๊เนี่ยต้องแบบบู๊แบบง่อยเลยผมไม่ชอบเลยคือเป็นคนชอบเล่นบู๊
ก็เลยต้องค่อยดูแลตัวเองกายภาพไปอะไรอย่างนี้
เอาวะพี่ เดี๋ยวมันจะผ่านไป จริงพี่ก็ ใช้ชีวิตให้มันมีสติเนาะ
อยู่กับปัจจุบันว่าแบบเออเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปทำไปทีละวันตอนนี้
พ่อแม่เป็นห่วงไหมคะเนี่ย โอ้โหพ่อแม่ ก็โทรมาทุกวันคุยกันตลอดครับ
ขอให้การหายดีวันดีคืนนะคะเพราะว่าเชื่อว่าหลังจากเนี้ย
คือบทบาทของไต้ฝุ่นก็จะเป็นประมาณนี้แหละบูบูสมบุกบาก
แล้วก็คือเขาแอคติ้งแบบเต็มที่ทุกครั้ง
ใช่เล่นจริงเจ็บจริงก็เป็นธรรมดาเนา